คุณผู้ชมค่ะพูดถึงคาแรคเตอร์

ประมาณนั้นคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามีคนขัดใจ
เขามาขิงใส่กันเรื่องท่าทะเวิร์คนะคะ
จะเป็นใครยังไงไปติดตามเลยกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
สายแดนช่วงเนี้ยเขาฮิตท่า twerk น่าดูนะคะ
ว่าและนักร้องลูกทุ่งสาวผิวขาวเป็นยองใหญ่
ก็ขอใส่สเต็ปทัวร์กับเขาด้วย
บอกเลย งานเนี้ยมีขัดใจสายแดน เอวเธอเด้ง
เด้งหลังเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งยกไปทางซ้ายเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งยกไป
ทางขวา เด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเอวเธอเด้งน่าดูเจอทีไรชอบหยุดดูทำไมไม่รู้ โอ้ยทำไม
เออเออเออเออก็มันขัดใจอะเนอะ
ป่าเอเลยจัดให้เด็กมันดู โอ้
บอกเลยนาทีนี้พี่ฝนต้องยอมหลีกทางให้กับปรมาจารย์เอ
แดนเซอร์ตัวจริงเสียงจริงแบบ
เด้งเด้งเด้งเด้งเด้งอ้าวเด้งเด้งเด้งเด้งไปเลยละจ้า
เจาะแจ๊ริมจอ